หลายคนบอกว่าต้องระมัดระวังตัวเองนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลาย
ขนาดแพทิเซียกูธเนี่ยไปออกงานกลางห้างดังยังเจอมาแล้วเลยกับต้องบอกว่าเป็นโรคจิตคนหนึ่งแล้ว

แฝงตัวโดยปลอมตัวเป็นผู้สื่อข่าวคุณค่ะ

แล้วติดกล้องเอาไว้ที่รองเท้านั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ขวัญภาวะสำหรับแพทิเซียกูธเลยทีเดียวนะครับ

ถูกชายอ้างตัวเป็นสื่อมวลชนอย่างที่บอกไปแอบถ่ายใต้กระโปรงขณะร่วมงานอีเวนต์ค่ะ
บอกว่ายังรู้สึกระแวงอยู่นะ
แล้วพอได้ดูภาพหลักฐานจากกล้องที่ผู้ชายคนนี้ได้แอบถ่ายเอาไว้

เพราะว่ามีผู้หญิงที่ต้องตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย

นักข่าวอย่างเราที่อยู่ในงานเนี่ย

ก็จริงมีทั้งหมดสี่คลิปค่ะ
แล้วก็รวมเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
ของหนูก็อยู่ในคลิปสุดท้ายก็เห็นจะ
มีแสดงว่ามีคนอื่นด้วยในคลิปนั้น

หนูเอาจริงนะหนูเห็นพี่นักข่าวคนหนึ่งก็ยังโดนเลยค่ะ
ก็ช็อกแหละคือหนูโชคดีมากที่กระโปรงหนูเป็นค่อนข้างยาวแล้วก็มีสุ่มค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมันก็ยังมีสุ่มช่วยบัง
แต่ว่าคนอื่นที่อาจจะใส่กระโปรงสั้นมันก็ค่อนข้างชัดเจนแหละค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็ขอให้เป็นตัวอย่างแหละค่ะไม่ไม่อยากให้ใครต้องมาทำ คือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ใครต้องมาเจอค่ะ ขอบคุณแพทริ เซียที่ไม่ยอมอ่อนข้อ ให้กับเรื่องนี้นะ แจ้งความแล้วยังไงก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุด ค่ะ ใช่ เออ
เพราะว่าโอ้โหเป็นบุคคลอันตรายในสังคมนะแล้วก็งาน
บางทีเป็นงานที่ขนาดเขามีการตรวจสอบอะไรแล้วเนาะยังเข้า
มาได้แบบนี้เลย ใช่ค่ะเมื่อวันนั้นเนี่ยที่สอนอนี่คุณพีชพัชระแฟนหนุ่มของของของคุณแพทริเซียหน้าแบบว่าไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากเป็นห่วงแฟนสาว